กันต่อที่แวดวงลูกทุ่งนะคะ มาที่ลูกสาวคนดิฉันค่ะ มีลูกแล้วนะคะ นับถือกันค่ะ น้องลาดาอาสยาม ต้องบอกว่าปีนี้ปังมาก
ละครเรื่องล่าสุดที่ฉันดูอยู่นะคะ บทแซ่บแซ่บแซ่บมากจริงๆนะคะ แซ่บจนจำไม่ได้เลยค่ะนี่
ยังไงนะคะต้องบอกว่าเป็นปีทองของเธอเลยนะคะเพราะว่าหยิบจับทำอะไรนะคะลาดาอาสยามของเราเนี่ยค่ะก็เฮงปังไปหมดค่ะ
โดยเฉพาะละครเรื่องใหม่ล่าสุดในความเซ็กซี่ความร้ายกาดนั้นนะคะ
ซึ่งเราก็พูดคุยกับเธอเธอบอกว่าดีใจนะคะพี่ เพราะว่าคนชื่นชมกันมาเยอะนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงานละครของเธอเรื่องต่อๆไปค่ะ
ล่าสุดค่ะตอกย้ำความปังความฮอตค่ะเจ้าตัวก็ได้นำเพลงหลงกลค่ะเพลงนี้นะคะของพี่โป่งหินเหล็กไฟนะคะ
ผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ บอกว่าอย่าเอาเวอร์ชั่นของเธอเนี่ยไปเปรียบเทียบกับต้นฉบับเลยนะคะ เพราะว่ามัน
คนละสไตล์กันของเธอเป็นแบบหญิงสาวเซ็กซี่สไตล์นี้ค่ะ
ถ่ายทอดความหลงกลนะคะในแบบฉบับของผู้หญิงยุคใหม่ค่ะ
ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะอย่าฟังเพื่อแบบว่าไปจับผิดเลยละกัน

เธอเชื่อว่ามาจากการชอบทำบุญทำทานค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าอนิสงฆ์นะคะผลบุญครั้งนี้นะคะ

ผลงานอะไรก็ตามปังแล้วก็เยอะมากจริง
ที่สำคัญจะมีผลงานปังชิ้นใหญ่ชิ้นโตรออยู่ด้วยนะ

ค่ะ นอกจากทำบุญที่วัดแล้วก็ระดาก็ปีนี้
เน้นมากๆเลยคือการทำทานด้วย
ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง
หรือว่าเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรต่างๆสิ่งรอบตัวนะคะระดับ

ด้วยความคุณแม่นี่คือเป็นคนมูเต็มตัวนะ

บางอย่างเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เสียหาย
เราก็ทำเพื่อความสบายใจของเรา

เราเป็นคนรุ่นใหม่เราต้องมีวิจารณญาณที่ดี
ก็ดูเป็นเคส by เคสไปว่าอันนี้เราใช่ไหมนะ
เอ๊ะไม่ใช่อะไรอย่างนี้ค่ะ
มากจริงนะคะแล้วก็ที่สำคัญคุณพ่อบุญโทนห่วงมากด้วยนะคะ
ลูกสาวคุณพ่อบุญทนคนหนุ่มนะ